เรายังตามความคืบหน้าต่อค่ะกล่องพัสดุซุกยาเสพติดนะคะ
ที่ต้นทางส่งจากบุรีรำ
ส่งไปหกกล่องหลายพื้นที่

ไปที่บ้านของสารวัตรแย้

ตรวจค้นแล้วก็ยึดยาเสพติดแล้วก็สอบปากคำแม่
เนี่ยค่ะแล้วก็สารวัตรแย้ก็พยายามที่จะแย้งมาตลอดว่า
เขาไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดเขาโดนกลั่นแกล้ง
แล้วก็มีการจับกลุ่มต้นทางที่ส่งได้แล้วนะคะ
และต้นทางที่ส่งที่มีภาพจากกล้องวงจรปิด
ส่งที่ปรายศนีย์สตึกจังหวัดบุรีรำเขาก็ยอมรับว่าเขาถูกจ้าง
ให้ส่งกล่องพัสดุหกกล่องไปยังสถานที่ต่างคนนี้ค่ะ
เขาอ้างว่าเขาไม่รู้ว่ากล่องนี้มียาเสพติดก็ถูกว่าจ้างมาอีกที
แต่ตอนไปจับผู้ชายคนนี้ก็มียาเสพติดอยู่ที่ตัวนะ
แล้วก็บอกว่าอ๋อคนที่ว่าจ้างชื่อว่าใบเล่
ทีนี้ตำรวจบอกว่าใบเล่มีตัวตนจริงให้ดูภาพไปแล้วว่าหน้าตาเป็นยังไง
เพราะว่าตำรวจบอกเลยว่ามีรางวัลนำจับนะสามหมื่นบาทเนี่ยค่ะใบเล่คนนี้ค่ะ
ตำรวจบอกว่าใครมีเบาะแสนำมาซึ่งการจับกลุ่มนายใบเล่คนนี้ สามหมื่นนะคะ
เพราะนายใบเล่คนนี้ถูกซัดทอดจากคนที่ส่งกล่องพัสดุบรรจุยาเสพติด
แล้วอย่างที่เราบอกว่าเรื่องราวมันเหมือนกับละครเหมือนกับหนังเลย
เพราะข้อมูลบอกว่าใบเล่คนนี้จริงแล้ว
เคยเป็นเพื่อนสนิทกันกับสารวัตรแย้สมัยเด็กเด็กอืม
พันธุ์ตำรวจโทพิเชษเสาแบนเนี่ยค่ะเคยสนิทกันมาก่อน
แต่คนนึงไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดคนนึงไปเป็นตำรวจ

ใช่แต่สารวัตรแย้ก่อนหน้าที่จะเป็นตำรวจท่องเที่ยวอยู่ก็เป็นตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ปราบรามขบวนการค้ายาเสพติด
ไปจับกลุ่มแก๊งค้ายาเสพติดที่เป็นแก๊งของใบเล่แล้วเคยเป็นเพื่อนกัน
บ้านนะคะบ้านของแม่สารวัตรแย้นางประทุมมากบุญที่ตำบลท่าน้ำอ้อยอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์บ้านหลังนี้ล่ะค่ะที่มีคนส่งกล่องพัสดุไป บ้านปิดไม่มีคนอยู่แต่ไปเจอกับลุงของสารวัตรแย้ค่ะนายลำยงมากบุญคุณลุงก็บอกว่าน้องชายของสารวัตรแย้พาพ่อกับแม่ไปอยู่บ้านญาติอีกที่นึงยืนยันว่าไม่ได้หลบหนีนะ ที่ไปเนี่ยเพราะไม่พอใจสื่อ
เคยมาสัมภาษณ์พ่อของสารวัตรแย้ซึ่งพ่อป่วยทางสมองสมองได้รับการกระทบกระเทือนจากอุบัติเหตุแล้วก็นำข้อมูลที่ไม่ถูกต้องไปลงข่าวสารวัตรแย้กับน้องชายก็เลยแจ้งคนในพื้นที่ห้ามให้ข้อมูลกับนักข่าวเดี๋ยวจะเสียรูปคดีของตำรวจคุณลุงของสารวัตรแย้ยังบอกด้วยนะคะว่าส่วนตัวไม่รู้จักใบเล่นะใบเล่นี้ชื่อจริง
เขาชื่อว่านายสัญญาสารางามหรือโอ๊ตหรือใบเล่นะคะ ตัวคุณลุงบอกว่าไม่รู้จักจริงๆไม่เคยได้ยินชื่อทางครอบครัวของหลานก็คือสารวัตรแย้เนี่ยก็ไม่เคยเล่าให้ฟังถึงเรื่องราวของใบเล่ถ้ารู้จักกันจริงน่าจะรู้จักกันช่วงที่สารวัตรแย้ไปทำงานอยู่ในตัวเมืองนครสวรรค์มากกว่า

ในพื้นที่อำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัยกำแพงเพชรนครสวรรค์ที่สารวัตรแย้เองเคยเข้าจับกลุ่มแก๊งค้ายาเสพติดเหล่านั้นนะคะ
เดี๋ยวเรื่องนี้ยังต้องขยายผลต่อ แล้วก็ต้องรอดูด้วยนะคะว่าครับ
ตกลงแล้วใบเล่จะถูกจับกลุ่มตัวได้หรือเปล่าเพราะว่าคาดว่าแก๊งของใบเล่ไปเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับนู่น
แก๊งมันทุกเม็ดเทพบุตรโซโลอะไรแบบนี้ โอ้โหยิ่งกว่าภาพยนตร์อีกนะฮะ